มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็คิดว่าอ่านข่าวซ้ำ
ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันซ้ำรอยเดิมเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยคุณนัทพงศ์
จำนัดโอนไวได้ไหมคะคดีนี้ หญิงสาวโปรไฟล์ดีนะคะซึ่งซึ่งมีคนเนี่ยเอารูปเขาเนี่ยไปใช้
แล้วก็ไปหลอกชายหนุ่มเพื่อที่จะให้หลงรักแล้วก็โอนเงินมาให้
จนกลายเป็นตำนานนัดโอนไว ก็แท้ที่จริงแล้วคือผู้หญิงที่อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะนะคะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ถูกจับกลุ่มไปแล้วนะคะแต่ว่าคนที่เขาเสียหายเนี่ยเขาเขาเหมือนกับสงสาร
ที่เป็นสุภาพสตรีสวยคนนี้นะคะ

นั่นก็คือนางนันนลินพักควัฒน์สุวรรณ

ก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ต้องใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกตั้งข้อหาเหมือนเดิม
ทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์บิดเบือนปลอมแปลงข้อมูลอันเป็นเท็จ
เอาภาพคนอื่นไปตัดต่อคือข้อหาเดิมเลย
แล้วถ้าเราจะย้อนกลับไปดูวีรกรรมของนางนันนลินคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็เกี่ยวข้องกับน้องโบนัสมาทุกครั้งเลย
คุณผู้ชมดูนะคะเมื่อปีหกหนึ่งเอารูปของน้องจีอันนี้ไปหลอกผู้ชายนะคะ
นะคะก็คุณนัทโอนไวก็ให้เงินไปเก้าหมื่นบาท
ปีหกสามเอารูปน้องโบนัสไปหลอกเหยื่อให้โอนเงินเกือบสี่แสนบาท
ล่าสุดปีนี้เอารูปของน้องโบนัสอีกหลอกเหยื่อนะคะจนถูกโพสต์ประจานในกลุ่ม
เนี่ยค่ะเขาก็เดือดร้อนนะคะน้องโบนัสหรือว่านางสาวขวัญฤดี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเจ้าของรูปตัวจริงไปแจ้งความแต่คดีไม่คืบค่ะ
เขาก็เลยโพสต์แฉวีรกรรมมิจฉาชีพของผู้หญิงคนนี้เนี่ยผ่านโลกโซเชียล
จนกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเธอบอกว่าเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้แอบอ้าง
ใช้รูปโปรไฟล์เลียนแบบชีวิตประจำวันทุกอย่างเพื่อให้ผู้ชายหลงรักแล้วคุยนะคะ
เอารูปของเธอเนี่ยหลายอิริยบทไปหลอกขายของแล้วไม่ส่งของให้ลูกค้า
พอถูกทวงก็อ้างปัญหาชีวิตขู่จะฆ่าตัวตายจนลูกค้าเขาไม่กล้าทวงถาม
เนี่ยค่ะทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวเธอแต่ถูกแอบอ้างเอารูปเธอไปค่ะ
มันก็เลยยืดเยื้อมาหลายปีประมาณสองปีได้
จนผู้ชายคนที่หนึ่งเขาเขาไม่ไหว เพราะเขาสงสัยว่าเอ๊ะก็หลงรักแหละ
หลงรักรูปด้วยแล้วก็หลงรักคารมด้วย
พอเขาก็ไปตามสืบตามสืบจากมีรูปรูปหนึ่งที่ที่โบนัสอะค่ะไปไปงานแต่งงาน
แล้วคนร้ายคนนี้เขาก็ลืมดูแฮสแท็กข้างหลัง

เขาก็ไปตามจากแฮชแท็กเนี้ยจนเจอว่าอะเฟซจริงคือคนนี้
เขาก็เลยได้จุดเริ่มต้นของการจับคนร้าย
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นเป็นพึ่งคนนี้หรือเปล่า
จนเราตามสืบทุกอย่างจนเป็นคนนี้ค่ะที่เคยก่อเหตุ

นี่แหละค่ะก็ก่อคดีแบบเดิมเลยนะคะ
น้องโบนัสเนี่ยบอกว่าสิ่งแรกที่เห็นคือผู้ต้องหาร้องไห้แล้วขอโทษนะคะ
บอกไม่ได้มีเจตนาแค่ชื่นชมความสวยความเก่ง
แต่เธอบอกไม่เชื่อคิดว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่สำนึกผิด

เธอก็กลัวว่าเดี๋ยวสิ้นสุดคดีนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาก่อเหตุแบบเดิมอีก
คือเวลาโดนจับก็แหม
ก็ขนาดไปหลอกลวงให้คนอื่นโอนเงินได้ทีเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมคะ
แต่อีแค่ตีหน้าเศร้าอย่างนี้เธอก็บอกไม่ไว้ใจแล้วแบบนี้นะคะ